กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปในท้องที่สภ.ชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ชาวบ้านเขาไปแจ้งจับหมอดูตัวแสบชื่อว่าหมอดูแต๊กนะคะ
พฤติกรรมสุดแสบมากทำเป็นไปทักว่าคนนี้จะมีเคราะห์คนนั้นจะมีเคราะห์นะคะ
แล้วก็บอกว่าให้นำทองเท่าที่มีเงินสดนะไปห่อใส่ผ้าแล้วก็ผูกไว้กับเทียน
แล้วเดี๋ยวจะเอาเงินเนี่ยไปต่อเงินให้แล้วให้คนที่มีเคราะห์เนี่ยคือลักษณะคือ ปิดบังใบหน้านะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะปรากฏว่าหมอดูแต๊กเนี่ยสับเปลี่ยนทองแท้กลับทองปลอม
แล้วก็เอาเงินไปหมดเลยนะคะตอนนี้มีคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
รวมทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปบรรยากาศตอนที่คนที่เป็นเจ้าทุกข์เนี่ย
เขาเปิดห่อข้างในแล้วปรากฏว่าข้างในมีแต่เทียนกับทูบ
พันไว้ในไอ้เนี่ยเส้นหนึ่ง
นี่เห็นไหม ไม่ใช่ นั่นใหม่ๆเลย ไม่ใช่หรอก
ต้องไปดูกระดานว่าของของเทหรือของปลอม
นี่สตังค์ เลือ
ដាក់បានปืน เฮ้ยไม่ได้ใส่เปื้อนดอกใส่แค่

เหมือนเงินจะยังอยู่ใช่ไหม เออ แสบจริง แล้วสลับเอาทองแท้เอาไปทองปลอมห่อใส่ไว้ที่เดิม
นี่แหละค่ะ เออนั่นแหละเนี่ยก๊อฟเนี่ย เห็นชัดเชียวใหม่เชียวสร้อยเขาว่า
วิธีการคือหมอดูแต๊กเนี่ยจะมาทักเลือกคุณมีเคราะห์วิธีการสะดอกเคราะห์แล้วก็เสริมบารมีคือ
คุณต้องเอาเงินสดที่คุณมีแล้วทองที่คุณมีเนี่ยนะห่อไปกับผ้าสีขาวแบบนี้ผูกมัดไว้กับเทียน
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจะบริกรรมคาถาให้แต่คุณจะไม่ไม่เห็นนะตอนที่เขาแกะห่อเนี้ยสับเปลี่ยนคุณจะไม่เห็นนะ
คุณต้องไปอยู่ที่อื่นนะแล้วสุดท้ายเขาก็เอาทองจริงไปเอาทองปลอมใส่มาค่ะ
บางรายเนี่ยเสียทั้งเงินทั้งทองนะคะ ตอนนี้คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยสักประมาณสี่คนแล้วนะคะ
ไปแจ้งความไว้ในท้องที่สพชำนิค่ะ
หมอดูแต๊กเนี่ยชื่อจริงก็คือนายประวิทย์ชุ่มจิ้งหรีดนะคะ
ผู้เสียหายรายหนึ่งเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านลือว่า
หมอดูแต๊กเนี่ยโอ้โหดูดวงแม่นมากแล้วก็ไม่เก็บค่าดูดวงด้วย

ก็จริงนะเป็นเราเราก็อยากลองใช่ไหม
หมอไหนที่บอกว่าแม่นว่าดีเนี่ยเราก็อยากไปลองค่ะ
เหยื่อบอกว่าเขาก็อยากลองบ้างเหมือนกัน
พอเริ่มดูดวงหมอแต๊กทักทันทีว่าดวงไม่ดี
เสียเงินเสียทองทำมาค้าขายยากลำบาก
แต่มีวิธีแก้นะด้วยการทำพิธีเสริมดวง
แต่ต้องทำพิธีกันในห้องสองคน
โดยจะต้องนำเงินสดและทองรูปภัณฑ์เท่าที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมด
เขาบอกว่าเขารู้ด้วยนะว่าในบ้านคุณมีทองเท่าไหร่
มาทำพิธีเพื่อเรียกทรัพย์
ตอนแรกก็เอกใจเหมือนกันว่ากลัวจะถูกหลอกจะถูกหลอกนะคะ
แต่เมื่อฟังหมอแต๊กบอกบอกว่าเงินกับทองทั้งหมด
จะเอามาพันกับเทียนในพิธี
เมื่อเสร็จพิธีจะห่อทองกับเงินด้วยผ้าขาว
แล้วให้เราเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในตู้ที่บ้านให้มิดชิดไม่ให้ใครเห็น
แม้แต่ตัวหมอก็จะไม่ยุ่งเขาก็เลยเชื่อค่ะ
เลยนำทองรูปภัณฑ์คุณรู้ไหมเท่าไหร่สี่บาท อืม
กำไรข้อมืออีกหนึ่งบาทเงินสดอีกห้าพัน

ระหว่างทำพิธีค่ะหมอแต๊กได้ใช้ผ้าขาว
คลุมร่างของเธอไว้ทั้งตัวเลยนะคะ

หลังเปิดผ้าคลุมออกก็ให้นำห่อผ้าขาวใส่ถุงขาวอีกชั้นหนึ่ง
แล้วนำไปเก็บไว้ในบ้านที่ใส่กุญแจอย่างดี
โดยจะเปิดผ้าขาวได้หลังจากสามวันเจ็ดวันแล้วมันจะเหลือไหม

เก็บไว้จนครบอายุของผู้ทำพิธียิ่งดี

อุ้มปิดหน้าปิดตาแล้วก็ทำพิธีสวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ผมก็นั่งรอสักพักหนึ่งเขาทำพิธีเสร็จเขาก็เอา
เขาก็ให้เราไปไว้ในตู้อย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละเขาเอาออก

ล่าสุดนะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบที่บ้านของหมอแต๊กในตำบลหินเหล็กไฟพบว่า

เป็นลูกชายกำนันด้วยนะคะ
หายออกจากหมู่บ้านไปสักประมาณสองเดือนที่ผ่านมาบ้านปิดเงียบ
มาทราบว่าเมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้ว
แล้วโดนจับคาผ้าเหลืองนะจ๊ะ

ถูกจำคุกอยู่ประมาณสิบปี
จะพ้นโทษออกมาได้สักประมาณเจ็ดเดือน
กระทั่งมาพบว่าหมอดูแต๊กก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพยายามติดตามตัว

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนี่ถือว่าเป็นภัยสังคมนะ
สิ่งที่ปุ้ยเล่าไปอย่าให้แค่ผ่านหูนะครับ
ไอ้พฤติกรรมพฤติการแบบนี้นะฮะจำเอาไว้
แล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้ามีคนมาหลอกท่านแบบนี้
เชื่อเลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพ
โอ้โหแค่ให้ถอดทองจากคอออกก็ไม่ถอดแล้วอะ

เอาเงินไปให้พ่อแม่พระในบ้าน
สำคัญดูแลพระในบ้านคุณอนันต์มากนะครับ